พูดถึงรายได้เสริมอาชีพเสริมแล้ว

ในช่วงที่ยางพาราราคาตกต่ำเนี่ยนะ
ชาวเกษตรกรภาคใต้เขาก็ต้องหาแนวทาง
ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้เพิ่มเติม
อย่างที่นี่เลยเขามีการเพาะสาหร่ายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ก็คือสาหร่ายลาโต๊ด
เขาบอกว่าขายได้ดีมากกิโลกรัมนึงเนี่ยสองร้อยบาท
หน้าตาของสาหร่ายลาโต๊ดเป็นยังไงไหนดูซิ

คือจะเรียกว่าคล้ายกับสาหร่ายพวงองุ่นก็ได้
แต่สาหร่ายพวงองุ่นก็จะเป็นเม็ดกลม
แต่อันนี้จะเป็นใบเรียวรีแต่ว่าเป็นพวงเหมือนกันนะคะ
นี่คือหน้าตาของสาหร่ายลาโต๊ด
เป็นอาหารที่เขาบอกว่าเพื่อสุขภาพ

มันน่าจะมีความแบบกรุบกรอบอะไรอย่างนี้ทานได้จิ้มกับ น้ำจิ้ม
คือจิ้มกับน้ำจิ้มหรือว่าน้ำพริกใช่
เพราะว่าชาวสตูนเขาชอบกินคู่กับน้ำพริกถั่ว
เพราะว่าเป็นสาหร่ายที่ขึ้นเองตามธรรมชาติในช่วงฤดูร้อน
ก็คือประมาณมกราคมไปจนถึงเมษาคือมีแค่นี้เท่านั้น
พอฝนเริ่มตกสาหร่ายชนิดนี้หายไปเลยคุณ

ใช่ค่ะก็คือตามธรรมชาติก็จะมาช่วงฤดูร้อน
แต่คุณลุงมะหมาดมะลาเนี่ยนะคะเป็นอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เขาเล็งเห็นว่าสาหร่ายชนิดนี้ถ้าเกิดนำมาเพาะเลี้ยงเองล่ะ
สามารถรับประทานแล้วก็มีขายได้ตลอดทั้งปี

ก็เลยศึกษาการเพาะเลี้ยงจากจังหวัดกระบี่มา
แล้วก็นำกลับมาทดลองเลี้ยงที่บ้านที่จังหวัดสตูนดู
มาดูวิธีการเพาะสาหร่ายพันธุ์นี้ของคุณลุงกันหน่อย
ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยนะคะเก็บสาหร่ายลาโต๊ะที่ขึ้นตามธรรมชาติ

แล้วก็ก่อปูนสร้างเป็นบ่อแบบนี้
ขนาดสองคูณสี่เมตรก็ไม่ได้ใหญ่มากสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็ทำได้นำน้ำเค็มมาผสมกับ
จืดให้เป็นเหมือนน้ำกร่อยนิดนึงได้ขนาดความเค็มระดับ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า นะอันนี้ต้องมีการเช็คสภาพความเค็มด้วยนะคะ
และก็ปรับแสงให้แสงได้ขนาดประมาณ
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิความเค็มแล้วก็แสงสว่างนะคะ
ปรากฏว่า สิบห้า วันเท่านั้น สาหร่ายลาโต๊ดเริ่มแตกกิ่งก้านออกมา

ใช่เริ่มที่จะออกเล็กน้อยและกระทั่งสี่สิบห้าวันปุ๊บ
แตกแขนงออกมาเรื่อยจนเก็บไปขายได้แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมากในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำนะคะ
รวมถึงไม่ต้องไปแย่งกันดำผุดดำไหว้หาตามแหล่งธรรมชาติอีกด้วย
ที่สำคัญเพาะเลี้ยงเองขายได้เองตลอดทั้งปี
เห็นบอกว่าขายได้กิโลกรัมละสองร้อยบาท
ปกติกิโลกรัมหนึ่งก็จะสักประมาณ๘๐๑๐๐บาท
ราคาสูงนะแล้วก็คือทำง่ายเลี้ยงง่ายเพราะเลี้ยงง่ายโตเร็วด้วยสี่สิบห้าวัน
คือไอ้สาหร่ายแบบนี้เนี่ยมันจะหาเจอแถวอันดามันอยู่แล้วล่ะ
หลายจังหวัดนะมีทั้งสตูนพังงาตรังกะบีก็มี
แต่ว่าพี่คนนี้แหมเขาไอเดียสุดยอด
นำมาเพาะเลี้ยงแล้วก็ปลูกขึ้นมาเอง
ใช่ถูกคนเราก็ต้องทำอะไรให้มันแตกต่าง
ก็ต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ